สันข่าวเช้าไทยรัฐมาแล้วครั
แม่เอวดีเหมือนเดิมนะครับคุณผู้ชมครับ สีสันยามเช้าแบบนี้แหละครับ
ถ้าพูดเรื่องของปลาว่ายน้ำนะครับปลาเป็นว่ายทวนน้ำ
เคยเห็นปลาจัดระเบียบเลี้ยงแถวแบบนี้หรือเปล่าครับ
จะเป็นอย่างไรนั้นเชิญชมได้เลยครับ
นี่คือการแสดงของปลาครับผมสั่งให้ปลาว่ายน้ำเป็นแถว
เป่านกหวีดปิ๊บปลาก็ตั้งแถวทันทีครับ
จะเป็นไหว้แถวตอนหรือแถวกระดานสั่งได้หมด
แม่แปลกจริง
Are you sleeping? Are you sleeping? เจ้าแมวเหมียวเมื่อคืนไปเที่ยวไหนมา
ถึงได้หลับปุ๋ยหลับลึกไม่สนใจใครแบบนี้
จับลิ้นก็แล้วทำทุกอย่างเพื่อให้ตื่น
ก็เป็นแบบนี้ไม่กวนแล้วนอนหลับต่อเถอะจ้า
ควันหลงของงานลอยกระทงของอบตสาในพื้นที่จังหวัดเชียงใหม่
มีกิจกรรมต่างๆก่อนลอยกระทง
ทั้งมวยทะเลต่อยเพลินตกน้ำตกท่า
การขึ้นเสาน้ำมันปีนขึ้นไปเพื่อเอารางวัล
แต่ละคนก็มีเทคนิคปีนปีนสนุกสนานกันจริงๆ

ก็ง่ายครับปิดฝากระบะท้าย
แล้วก็เอาดินน้ำมันมาอุดตามรอยต่าง
เสร็จแล้วก็เติมน้ำลงไปเติมเติมเติม
เติมจนเต็มครับแล้วลูกโป่งแฟนซีใส่
ลงเล่นน้ำได้เลยครับ

อย่างนี้ก็แปลกดีนะครับ